คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์วัยรุ่นตีกันหน่อยที่นนทบุรีค่ะ
ฟุตบอลจบแต่คนไม่จบนะคะสุดท้ายถึงขั้นตีกันสร้างความโกลหนมาก
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เหตุการณ์นี้จะมีชื่อหลายคนนิดนึงนะคะเพราะว่าอย่างที่เห็นในภาพมันมีหลายคนจริง
อันนี้คือวงจรปิดบันทึกภาพในเอนัดมารวมตัวกันเพื่อจะไปดักกลุ่มในแบงค์
ซอยประชานิเวศสามแยกสิบสองใกล้กับร้านสะดวกซื้อไปดักรอทำไมจะไปเอาคืนค่ะ
เพราะว่ากลุ่มในแบงค์ไปฟันเพื่อนของกลุ่มในเอบาดเจ็บอืม
ตอนนั้นน่ะนัดดวนกันรอบแรกแล้วบาดเจ็บกันไปแล้วก็จะมาเอาคืนกัน
นี่คือต้นเรื่องคือจะมาเอาคืนกัน กล้องอีกมุมนึง จับภาพในตูน ในดำในตี
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของแบงค์ ขี่กลับมาจากจุดนัดพบ
ดันมาเจอกลุ่มของในเอที่ดักรออยู่ทีนี้สามคนนี้เลี้ยวรถกลับเพื่อเอาชีวิตรอด ครับ
ในดำกับในตีคือถึงขั้นกระโดดทิ้งรถแล้ววิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางนะคะ
นี่นะคะในดำในตีนะคะแต่ในตูนสิอีกคนนึงเนี่ย
ถูกขี่รถเบียดจนล้มลงไปนอนกับพื้น นี่ตีวิ่ง
นี่นะคะตีวิ่งหนีดำวิ่งหนีตูนอะหนีไม่ทัน
เบียดล้มแล้วก็กองกับพื้นทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องหน้ารถ
ที่ขับผ่านจุดเกิดเหตุพอดี ก็จะเห็นช่วงชุลมุนพอดิบพอดีเลย
คุณผู้ชมลองดูนะคะด้านหน้า ครับ รถจักรยานยนต์สี่คัน
นี่เห็นไหมชุนละมุนไกลอยู่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชาวบ้านก็เยอะนะคนก็ออกมามุงดูแต่คนก็กลัวนะคะ
ว่ามันมีอาวงอาวุธอะไรกันไหมเนี่ยเนี่ยกลางถนนรถเข้าไปไม่ได้เนี่ยค่ะ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ เดี๋ยวดูคลิปที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาถ่ายเอาไว้ด้วยค่ะ
คลิปนี้ค่ะ ชุนละมุนมากมีคุณป้าท่านหนึ่งพยายามจะเข้าไปห้ามนะ
เนี่ยคุณป้าพยายามจะไปห้าม โอ้โห คุณป้าท่านใจกล้ามากพยายามจะไปห้ามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
โอ้โหนี่นี่ดูนะคะนี่จะเห็นใกล้หน่อยแล้วเห็นคุณป้ายืนอยู่ไหมคะ

โอ้โหคือคุณป้าเขาบอกว่า สิบกว่าคนนะเท่าที่เห็นเห็นน่ะแล้วก็ไล่ทำร้ายกันมา
คุณป้าวิ่งไปห้ามค่ะ คนในกลุ่ม มีอยู่แบบจังหวะที่คุณป้าเห็นว่าเงื้อมีดจะแทงกลุ่มคนที่ล้มอยู่ด้วย

เขามีอาวุธนะเด็ก
เห็นแล้วมีดเห็นหมดกระเด็นหมดแล้วแต่ว่าทีนี้เราห่วงว่าเขาจะแทงเด็กคนนั้นอีกทีนึงไง
ก็เลยถึงบอกว่าพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเขาก็หยุดเขาก็ไม่แทงแต่คนสุดท้ายก็เอามีดจิ้มมามันทำน้องผมก่อนทำผมก่อน
ก็ได้ยินได้คำนี้แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจับน้องผมหรือทำน้องผมน่ะแต่เราก็บอกพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะอย่างเงี้ย
ก็เลยเอามือโบกให้เขาเขาก็เลยหยุดกันค่ะแค่นั้นแหละค่ะ
เจ้าของร้านหมูกระทะแถวนั้นบอกว่าต้องขอบคุณคุณป้าท่านนี้จริงๆนะคะ ถ้าคุณป้าไม่แบบไปห้ามอะมันบานปลายกว่านี้แน่นอน ครับ
เพราะว่าตอนนั้นคนเจ็บที่ถูกทำร้ายกำลังชักแล้วแล้วสิ่งที่คุณป้าเล่าให้ฟังว่าเห็นคนที่เจ็บอะค่ะ
ที่นอนอยู่กับพื้นจะชักอยู่แล้วเนี่ยกำลังจะโดนแทงซ้ำอะแต่ป้าแกไปห้ามเอาไว้ก่อน
ชาวบ้านอีกคนเล่าว่าจังหวะที่พยายามจะห้ามถูกกลุ่มวัยรุ่นชี้หน้าด่าด้วยนะ
ครั้งครับ ครับเป็นสิบครับเพราะเตะจนแบบว่าคนแถวนี้เขาเห็นจนเขาตะโกนบอกให้ให้พอครับ สี่ห้าคนลุมคนคนเดียวอะค่ะแล้วอีกคันนึงก็มาจอดตรงนี้พอเราจะวิ่งเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราวิ่งเข้าไปดูอย่างเงี้ยเขาเอามีด มีดอิโต้มีดมีดดาบยาวอะค่ะ เขาบอกว่า
อย่าเข้ามายุ่ง อย่าเข้ามายุ่งเราก็เลยถอยออกมา
นำมาสู่การนัดเจอกันที่สวนหย่อมบ่อแป
ตอนแรกที่นัดเจอกันตั้งใจจะต่อยแบบตัวต่อตัว
ไม่ต้องมีอาวุธนะมาเจอกันตัว
ต่อตัว พอถึงเวลาฝ่ายในแบงค์มาดักรอแล้วก็มีคนอื่นมาด้วย
แล้วก็มีการรุมทำร้ายเกิดขึ้นตามที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ไม่สามารถที่จะผ่าตัดสมองได้อีกแล้ว สมองตอนนี้ไม่ตอบสนองแล้ว
ก็ต้องทำมันเกิดแล้ว
คุณหมอพูดอย่างนี้แล้วเราต้องทำใจ
เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องอยู่กับมันให้ได้
อันนี้คือพ่อของตูนคนเจ็บนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะ
คือเขาบอกว่าด้วยความที่ลูกชายเคยประสบอุบัติเหตุ
รถคว่ำผ่าตัดสมองนัดผ่าตัดเปิดกระโหลกเดือนหน้า
แล้วพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ต้องมาเจ็บแบบนี้เนี่ยโอ้โห
ทีนี้เรื่องราวที่มาที่ไปมันเป็นยังไง
ทำไมถึงขั้นที่จะต้องเคยนัดดวนกันแล้วมีฝ่ายหนึ่งเจ็บ
นัดกันอีกทีนึงมาเอาคืนกันมาตัวต่อตัว
เหตุการณ์มันเริ่มจากแปดกันยายนสองกลุ่มเรียนที่เดียวกันแผนกเดียวกัน
เตะฟุตบอลในสนามของวิทยาลัยด้วยกัน
แล้วยังไง แบงค์จะทำประตู
อ่าแต่กลับถูกในเอฝ่ายตรงกันข้ามเตะสกัด
แบงค์ทำประตูไม่ได้ ก็เลยทะเลาะกันในสนามฟุตบอลค่ะ อืม
แผนก เดียวกัน ที่ เดียวกันเตะฟุตบอลด้วยกันแค่ คนนึงจะทำประตู สถาบันกันด้วยสถาบัน เดียวด้วย อืม
ทะเลาะกันเลย สิบกันยายนเลยท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊ก
สวนหย่อมบ่อแปด จนช่วงเย็นเมื่อวานสองฝ่ายไปรอจุดนัดพบแบงค์ไปสี่เนี่ย
จะไปนัดกันตัวต่อตัวไม่มีอาวุธเนาะแบงค์ไปสี่อีกฝ่ายนึงยังไม่มา
มันก็เลยตะลุมบอลกันอีกรอบหนึ่ง ในตูนรุ่นพี่กลุ่มในแบงค์บาดเจ็บสาหัส ครับ
สถานที่ชุมชนเลยนะเนี่ยเห็นไหม ไม่กลัวอะไรเลย ใช่ค่ะ
กลางดึกเมื่อคืนตำรวจเรียกคู่กรณีมาสอบปากคำนะคะแล้วก็ขยายผลนะคะ
คนที่ก่อเหตุทำให้ในตูนบาดเจ็บแล้วก็ในตีเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นวัยรุ่นแถวแถววัดบัวขาวบัวขวัญขออภัยวัดบัวขวัญ

แจ๊คกับในบอลมาสอบปากคำ

ก่อเหตุเสร็จเขาแยกย้ายกันไปที่พักใช่ไหมคะ

ไม่ได้ทำผมกล้าพูดเต็มปากเลยครับ อ่าไม่ได้ทำ คือผมอะผมเห็นแค่ว่า นนแค่ผมเห็นว่านนเหยียบหัวแล้วเตะหัวกันนะแล้วเลือดไหลผมก็แบบ ทำไมต้องทำขนาดนั้นเลยอะ เออทั้งๆที่เป็นกลุ่มพวกเราเองห้ามก็ไม่ฟังใช่ไหม ห้ามไม่ฟังแล้วคนที่ทำใครอะ คือในชุดนั้นอะมันมีมั่วกันทั้งฝั่งของฝั่งนู้นก็
มันเหมือนมามั่วทำพวกตัวเองด้วยเหมือนกันครับ มันมันมาด้วยกันจะมามั่วทำพวกตัวเองทำไมอะ ผมก็ไม่ทราบพี่ อืมถ้ามีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเพราะว่าแน่ๆตอนนี้ก็มีคนเจ็บแล้วก็เจ็บหนักด้วยเจ็บสาหัสนะคะ ความจริงก็เรียนที่เดียวกันนะเนี่ย เออเตะฟุตบอลนะเนี่ย ใช่ค่ะ อืมเริ่ม
ต้นจากเตะฟุตบอลทะเลาะกันในสนามฟุตบอล